มาดูอีกหนึ่งเรื่องดราม่าที่มันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองคุณผู้ชมนะฮะ

เรื่องนาฬิการูยืมเพื่อนบิดเบือนหรือพูดความจริง

ใช่ไหมครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับท่านพลเอกประวิทย์นั่นเองแต่ว่า
เหตุการณ์นี้โพลนี้เขาถูกสั่งระงับให้ไม่ให้มีการเผยแพร่

ทีนี้ภูมิในการศูนย์ของนิดาโพก็ยื่นใบละออกอย่างเป็นทางการ
ก็ต้องมีการสอบถามไปยังอธิการบดีของนิด้าเขาบอกว่าไม่ได้เป็นคำสั่งกับคอสชแต่ว่าเป็นการเซ็นเซอร์ของตัวท่านเอง

รองนายกรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีต่างเป็นบุคคลสาธารณะสังคมต้องสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ครับ
ส่วนทางด้านของอธิการบดีนิด้าเนี่ยนะคะแถลงย้ำว่าเหตุผลที่ต้องสั่งระงับ
เพราะกังวลว่าจะเป็นการชี้นำกระแสสังคมและจะกระทบต่อตัวบุคคล
ระหว่างการสอบสวนของปปชที่ก็ยังไม่ได้มีคำตัดสิน
แต่ถ้ามีมติแล้วในอนาคตเผยแพร่ได้แน่นอนอันนี้ท่านอธิการบดียืนยัน
โดยการดำเนินการเป็นการเซ็นเซอร์ตัวเองมาตลอดนะคะ ก่อนที่นายอานนท์จะมาดำรงตำแหน่ง
เชื่อว่าประชาชนจะยังไว้ใจนิดาโพลที่เปิดกว้างในสิทธิเสรีภาพทางวิชาการ
ยืนยันด้วยว่าไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลหรือคอสชมีใบสั่งมา
หรือเขาจะหวังผลตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาในอนาคตแต่อย่างใดค่ะ
ทางด้านของนายสุขุมเฉลยทรัพย์ประธานที่ปรึกษาสวนดุสิตโพระบุว่า
การทำโพลลักษณะตั้งประเด็นที่สังคมสนใจเป็นประโยชน์นะครับ
มีกระบวนการที่ตรงไปตรงมาโปร่งใส
ก็สามารถนำข้อมูลต่างมาเป็นประโยชน์ต่อสังคมได้
และผู้บริโภคในปัจจุบันฉลาดครับรู้ทันโพลมากขึ้น
ซึ่งจะคนเองเนี่ยต้องเป็นผู้ตัดสินเองนะครับ

ที่คาดว่าเป็นต้นเหตุในการลาออก โดยมีคนหนึ่งเนี่ยเขาสอบถามว่า สอบถามว่าท่านอธิการขอให้ระงับไว้ก่อนทันหรือไม่ เพราะปปชยังไม่ได้สรุปและอาจจะมีผลต่อภารกิจของนิด้า อีกฝ่ายเขาตอบเขาถามนะฮะขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งก็ถามแล้วว่า ค่ะ

ก็ได้รับคำตอบว่าจะส่งผลให้ดูก่อนในประเด็นทางการเมือง
อีกฝ่ายยังแจ้งว่างั้นผมขอลาออกจากนิดาโพครับ

อีกฝ่ายหนึ่งถามอีกฝ่ายหนึ่งก็ตอบไปตอบมา
ประเด็นนี้มีคำพูดจากท่านนายกด้วยว่า
ใครจะว่าอะไรก็ขอนะบอกว่าก็ว่าไป
ขอให้สื่อมวลชนอย่าไปขยายความเพราะว่าจะทำให้บ้านเมืองนั้นไม่สงบ